ไปดูบรรยากาศความเศร้าสลดสลดจริง
เพราะว่าเป็นงานชะพนักกิจของพิธีชาปนกิจของคุณพ่อสุเทพโพวิจิตรค่ะ

คือหลังจากที่เมื่อสัปดาห์สักสัปดาห์ก่อนได้
เพิ่งจะมีพิธีชาปนกิจของคุณแม่ไป

อาเป็ดเศร้าเสียใจที่สุดในชีวิตอีกแล้ว
แล้วก็มาดูเรื่องของปฏิกิริยาของท่าน
นะฮะว่าอาเป็ดเสียใจแค่ไหน
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
มีพิธีชาปนกิจคุณพ่อสุเทพโพวิจิต

คุณพ่อของนายธัญญาโพวิจิต
หรือเราที่รู้จักกันในนามคุณเป็ดเชิญยิ้ม

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม
พิธีการเป็นไปอย่างกระชับเรียบง่าย
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

แล้วก็อาลัยของคนในครอบครัวแล้วก็คนสนิท
บางคนร้องไห้เพราะว่ายังทำใจไม่ได้
ก็สัปดาห์ก่อนเพิ่งจะจัดงานศพให้คุณแม่ไป
วันนี้ต้องมาจัดงานศพให้คุณพ่ออีกแล้ว
ขณะที่บุคคลในแวดวงการเมืองบันเทิงกีฬานะครับ
ซึ่งอาเป็ดเขาเป็นคนเป็นเป็นตลกอาวุโสที่มีความกว้างขวางนะฮะ
ก็ไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ในช่วงที่มีการวางดอกไม้จันทร์ครับ
ซึ่งเป็นเหมือนการอำลาครั้งสุดท้ายนะฮะ
อาเป็ดเนี่ยก้มลงกราบพ่อกับพื้น
แล้วก็ทำเหมือนที่ทำกับคุณแม่ก็คือ
อาเป็ดบรรจงจูบไปที่รูปของคุณพ่อ
เพื่อเป็นการอำลาครั้งสุดท้าย
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
สร้างความหดหูให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
อาเป็ดเนี่ยเปิดใจทั้งน้ำตานะครับบอกว่า
ภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็นภาพที่โหดร้ายทารุณ
รู้สึกเจ็บปวดทรมานต่อจิตใจมาก

ตัวจริงของคุณพ่อได้นะฮะ

วันนี้ต้องมาเจอภาพความตายของคุณพ่ออีก

ที่ผ่านมาพยายามทำหน้าที่ลูกที่ดี

แต่วันนี้เป็นไปไม่ได้แล้ว
ขณะนี้รู้สึกเหนื่อยและท้อมากทั้งที่เป็นคนเข้มแข็งและสู้ชีวิตมาตลอด
ตั้งแต่วันนี้ขอยอมแพ้ช่วงที่ก้มลงกราบได้บอกกับพ่อกับแม่ว่า
ชาติหน้าขอให้ผมได้เกิดเป็นลูกของพ่อกับแม่อีก ขออภัยฮะ
ไม่ว่าในชาตินั้นจะมีชีวิตที่ยากลำบากยากจนยังไงก็ตาม
เป็ดเชิญยิ้มขอฝากไปถึงส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะว่า
ให้กระจายวัคซีนได้ทั่วถึงแก่ประชาชนเพื่อให้ทุกคนได้รับวัคซีน
แล้วก็ลบภาพความโหดร้ายทารุณเช่นนี้ไปจากคนในครอบครัวของผู้ที่ติดเชื้อ
หลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจแล้วนะครับครอบครัวจะเก็บอัฐิคุณพ่อสุเทพ
แล้วก็คุณแม่วิจิตโพวิจิตรเนี่ยนำมาสวด อภิธรรมอัฐิร่วมกัน
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามกรกฎาคมนะฮะเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นเวลาสามคืน
ก็ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แม้ว่าเราจะอ่านข่าวกัน
อย่างเมื่อกี้เรื่องของคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วปรากฏว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นผลจากวัคซีนหรือเปล่า
เพราะก็ไม่เคยมีใครชี้ชัดว่าเสียชีวิตไปแต่ว่าในภาพรวมของโลกวัคซีนก็ยังคงเป็นคำตอบ ค่ะ
คือฉีดให้ได้ฉีดให้เร็วมันยังช่วยพยุง เสี่ยงน้อยกว่านะฮะ
โควิดอมหิตจริงๆคนที่ตายเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะไปร่วมงานศพไปลากันครั้งสุดท้ายได้แล้วโค